คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวในโลกโซเทียลเกี่ยวกับคนขับแท็กซี่
ชาวเน็ตเขาบอกว่าคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยเป็นแท็กซี่ในตำนาน
มีคลิปออกมานะคะว่าคนขับแท็กซี่คนนี้เป็นผู้หญิง
ไล่ผู้โดยสารลงจากรถแบบโบกเวกโวยวายกันเลยทีเดียว

ชาวเน็ตก็ช่วยกันสืบเสาะค้นหาก็เลยอุ้ยคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ย
เคยก่อเหตุหลายครั้งแล้วผมก็เคยโดนดิฉันก็เคยโดน
เคยโดนกันหลายกรณีเลยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย
คนขับแท็กซี่คนนี้ชื่อว่านางผุศดีไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ในคดีลักทรัพย์นะคะก็ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกว่ายอมรับผิดแต่ยอมรับผิดในบางกรณีในบางคดีเท่านั้น
เรื่องบอกดิฉันไม่ได้ทำก็มีการยอมรับผิดไป
แล้วก็ออกมาขอโทษสังคมบอกว่าที่ก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าตัวเองนั้นมีปัญหาครอบครัวแล้วก็เครียด
ก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแถวศรีลม
พิษเศรษฐกิจเข้าไปธนาคารยึดบ้านไปเป็นสิบสิบล้าน
สามีก็ไปมีคนอื่นตัวเองต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
มีลูกตั้งสองคนก็เลยเครียดก็ออกมาบอกว่า
ขอพื้นที่ให้ตัวเองได้ยืนในสังคมหน่อยก็ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อนางผุศดีคนนี้
แล้วก็หนึ่งในเหยื่อมาอยู่ในรายการกับเราเธอเป็นผู้เสียหาย
คดีของเธอเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ต้อนรับคุณปิยานียมนานนท์หรือว่าคุณปลานะคะสวัสดีค่ะ

เป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากกรณีแท็กซี่ในตำนานนางผุสดีนะคะ
เดี๋ยวเราเล่าความคืบหน้ากันก่อนนะคุณปลานะเกี่ยวกับเรื่องราวของนางผุศดีนะคะ
อย่างที่บอกว่าไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนและในคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
เป็นคดีเรื่องของการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ
ก็ไปที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขน ซึ่งเป็นกรณีลักทรัพย์เงินสดกว่า หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นด้วยแล้วก็หลบหนีไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างที่บอก
แล้วก็เนี่ยค่ะคนก็บอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลายคนก็เลยบอกว่าผมก็เคยโดนดิฉันก็เคยโดน
ก็ไปโพสต์กันในโลกโซเทียลนางผุศดีก็เลยขอโทษสังคม
ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเธอก็บอกว่าเธอเครียด
อย่างที่บอกมีปัญหาครอบครัวก็ถูกธนาคารยึดบ้านกว่าสิบล้าน
เธอเคยร่ำรวยเคยเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแถวศรีลมนะคะ
แล้วก็เวลาเครียดเธอยอมรับว่าเธอควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเคยถูกออกไหมจับก็เลยไม่เคยเข้าไปพบตำรวจ
ไม่เคยมอบตัวเลยตั้งแต่เกิดเหตุลองฟังเสียงนางผุศดีกันหน่อยค่ะ

ดิฉันก็ไม่ได้มีเจตนา
ที่จะ ให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ด้วยอารมณ์ที่แบบเครียด มันก็เลยทำ
กล่าววาจาไม่สุภาพแล้วก็ไม่

เพราะว่า ตั้งใจจะ ทำงานจริงๆตั้งใจตั้งใจ
ทำงานโดยสุจริต แต่บางครั้งอาจจะมีการเข้าใจผิด ที่ทำให้สังคมมองดูว่า ดิฉันเป็น เป็นบุคคลอันตราย

ขอโทษที่ทำให้เพื่อนพี่น้องที่ขับแท็กซี่นั้นต้องเสื่อมเสียด้วย
แล้วก็ขอโทษผู้เสียหายทุกคนด้วยไม่ได้ตั้งใจ
เครียดมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องจัดการในชีวิตนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนในพื้นที่สอนอบางเขน
สำหรับคนขับแท็กซี่คนนี้ก็คือคุณบุษฎีเนี่ยนะครับ
ในส่วนพื้นที่ของสนพหลโยธินครับ
คุณผู้ชมก็แจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์กักขังหน่วงเหนียว

เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาเป็นยังไงมายังไง
เพราะว่าประมาณสักปี ห้าเจ็ด แถวแถวบริเวณลาดพร้าวไปลาดพร้าวซอยหนึ่งแถวๆนั้น
นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผู้เสียหายนั่งกับเราด้วยเดี๋ยวจะคุยให้ฟัง
หลังจากนั้นตำรวจนำตัวนางผุศดีไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกครับ
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการกระทำผิดซ้ำ
หากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะกลับไปก่อเหตุอีก
ด้านนายวิเชียนเพชรจำนงทนายความของโชเฟอร์
รายนี้ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาท
เพื่อจะขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการฝากขัง
จนกระทั่งช่วงเย็นครับก่อนหกโมงเย็นวันนี้
ความคืบหน้าก็คือสารท่านพิจารณาแล้ว
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
โชเฟอร์แท็กซี่หญิงคนนี้ตีราคาประกันรวม สองแสน บาท
นั่นคือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า
ประมาณสักเกือบสิบโมงจนกระทั่งถึงตอนเย็นที่ผ่านมานี้นะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวนางผุศดีต้องไปรายงานตัวอีก
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ
นี่เป็นกรณีคดีลักทรัพย์เมื่อปี สองพันห้า
ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สนพหลโยธินนะคะ
ก็นางผุศดีแท็กซี่ในตำนานคนนี้ล่ะ
ก่อเหตุและผู้เสียหายอยู่กับเราในรายการที่เราแนะนำไปคุณปลานะคะ

ตอนที่เรียกแท็กซี่แล้วก็เจอนางผุศดีคนนี้เนี่ยเป็นคนขับนะคะ

เราเสร็จงานจากเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ก็ลงมาเลือกช็อปแท็กซี่ข้าง
เราก็เห็นว่าคันนี้เป็นผู้หญิง
ด้วยความที่ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้บริการพวกนี้อยู่แล้ว
เราก็เลยมองว่าอะงั้นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ

แล้วระยะทางที่จะไปมันค่อนข้างใกล้

เซ็นทรัลลาดพร้าวเข้าไปที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งค่ะ

แล้วพอเราขึ้นไปเสร็จเขาก็เหมือนถามเราว่าจะไปไหน

ก็เหมือนเป็นคนพูดเสียงดัง

ก็คิดแค่ว่าคงเป็นสไตล์แกแหละอะไรอย่างเงี้ย อ๋อห้วนๆหน่อย

ก็แบบเออจะไปไหนเราก็ไปลาดพร้าวซอยหนึ่ง

แล้วบอกงั้นอ้อมไปท่านหน้าเดี๋ยวรถมันติด
งั้นเข้าทางนี้แล้วกันก็คือทะลุโลตัสไป
แล้วมันก็จะใกล้ถึงรถเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนแบบตะคอกใส่เราว่าไม่ไปมันแคบ
เราก็ถ้าทางนี้แคบพี่ขับรถไม่แข็งหรือเปล่า

เขาบอกรู้ได้ไงว่าฉันขับรถไม่แข็ง
แล้วก็อะก็เนี่ยหนูพยายามจะบอกว่าถ้าตรง เนี้ยพี่บอกว่า แคบ ค่ะ อืม

เขาบอกอย่ามาเรื่องมากนะแล้วก็ออกรถไปเลย
แล้วก็ออกไปทางผ่านหน้าหอวังอะค่ะ
แล้วก็ไปทะลุเส้นวิพาใช่ไหม
แล้วก็วนวนลงสะพานเพื่อไปด้านหน้ายูเนียนนะคะ

นางผุศดีก็โบกเวกโวยวายด่านู่นด่านี่

ก็เขาโวยวายเราด้วยโวยวายจิปฐะของ

ตลอดทางก็ด่าผู้โดยสารคนอื่นบ้างด่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่า

เหมือนเขาไม่ได้พูดกับเราอะค่ะเหมือนเขาคุยคนเดียว
แต่แค่เขาด่าขึ้นมาอะไรอย่างนี้
เราก็เออคงแค่ขี้บ่นมั้งก็ไม่ได้อะไร
จนจนลงสะพาน มาแล้วกำลังจะเข้าลาดพร้าวซอยหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
รถมันก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงตรงด้านหน้า

กูบอกมึงแล้วไงว่าทางนี้มันแคบรถมันเยอะมันมาไม่ได้

ก็ทางนี้คุณเป็นคนเลือกที่จะมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว อืม

แต่อันนี้คือแค่คิดในใจนะไม่กล้าไม่กล้าเถียง
เราก็เลยงั้นไม่เป็นไรค่ะถ้าเข้าไม่ได้
เดี๋ยวจอดตรงนี้ละกันเดี๋ยวหนูลงข้างหน้าปากซอย อ่า

มึงอย่ามาเรื่องมากนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ตอนนั้นคือด้วยความกลัวของเราเราก็อยากจะลงอะเนอ
ก็อยากจะ จ่ายตังค์แล้วก็ลงลงให้มันจบจบ ค่ะ
เขาก็ขับรถกระตุกกระตุกกระชากไม่ให้เราลง
จนผ่านตลาดผ่านอะไรไป
แล้วเริ่มเลี้ยวโค้งตรงที่มันค่อนข้างมืด

เอาเงินกูมาแล้วมึงก็ลงจากรถกูไป ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบยังไม่ถึงที่ที่เราเรียกเลย
ยังไม่ถึงจุดของเราเขาแบบ
มึงอย่ามาเรื่องมากนะมึงเอาเงินกูมาแล้วก็ลงไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ย
ถ้าเขาดังแบบด่าเรามาขนาดนี้เราต้องก็ต้องยอมเดินแล้วล่ะ

แล้วก็หยิบเงินขึ้นมาเพื่อที่จะนับให้เขา

ใช่เขาก็หันมาเหมือนเขาก็คงอยากรีบไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็หันมาคว้าเงินเราไปแล้วก็ทอนให้เรามาห้าบาท

ก็ปึ้งก็ทั้งปึ้งอะค่ะ
ก็มีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยอะไรอย่างเงี้ยปนๆกัน อื
เราก็หยิบขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าฝั่งไหนมันแบงค์ใหญ่

ก็สองสามพันอะไรประมาณนี้มั้งคะ

แล้วก็เลยทอนกลับไปให้ห้าบาท

อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาไปจำเคสไหน

เพราะตำรวจพยายามพยายามย้อนว่าเออนี่คือคู่กรณีที่วันนี้วันนี้เมื่อ

แล้วก็ทอนเป็นเหรียญมาให้เราเนี่ยแล้วเราทำยังไงต่อ

แต่เขาเขาก็ไล่อะคือเขาไล่เราลงตลอดเวลา
ว่าแบบมึงลงจากรถกูไปมึงลงจากรถกูไป
จนเราแบบหันมาผลักจะให้เราลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็พยายามแบบก็แอบฉุนนิดนึงว่าแบบ
ถ้าจะให้ฉันลงคุณก็จอด

ด้านหลัง ค่ะอันนี้ คนขับอือฮึ ด้านหลังผู้โดยสารอะอืม
แล้วแบบถ้าจะให้ฉันลงคุณก็จอดสิ
เขาบอกมึงก็ลงไปมึงลงจากรถกูไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอเราบอกให้เขาว่าถ้าจะให้ฉันลงคุณก็จอด

จอดเสร็จเราก็เปิดประตูกำลังก้าวขาลงไป
เขาก็ออกรถ แล้วประตูมันก็ตีกลับมาที่เราค่ะ อืม
แล้วเราก็กลับขึ้นมานั่งบนรถใหม่เพราะเราลงไม่ได้

พอขึ้นมาก็เหมือนต่างคนต่างแบบ
อะตกลงจะยังไงโอเคงั้นจอดแล้วนะ
จะจอดแล้วใช่ไหม พอเขาออกไปนิดนึง ค่ะ
เขาก็จอดพอจอดปุ๊บเราก็

เราก็หันไปเปิดประตู
เพื่อที่จะเอาขาลงเอาขาลงไปแล้วก็เหมือนจะหยั่งตัวออก ไปอะค่ะครับ
เขาก็กระชากรถออกอีกเราก็โดนประตูตีกลับเข้ามา

แล้วประมาณอยู่อย่างนี้อยู่เล่นกันอยู่อย่างนี้ตลอดทาง

เจ็บแค่จับเจ็บตรงหน้าแข้งที่รถมันตีกับที่เราโดดลงรถ
สุดท้ายก็คือตัดสินใจกระโดดลงมา

ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกแจ้ง หนึ่งห้าแปดสี่ ก่อนคืนนั้น เลย ครับ อืม ค่ะ
มีโอกาสได้เจอกับแท็กซี่คนขับคนนี้
แล้วครั้งหนึ่งที่สอนอด้วย

ที่นั่งเหมือนกับนั่งเท้าเก้าอี้แล้วก็กัดนิ้ว

ตอนนั้นเนี่ยนางผุศดีรับสารภาพว่าทำจริง
รับกับตำรวจที่โทรไปเช็คเรื่อง
ตอนไปเจอกันตอนเขาหนีตำรวจกลับบ้านอะเขาบอกเขาไม่
ทำทำไมเขาต้องมา สิบนาที เรา อะรอเขาสองชั่วโมง ก็กลับไปแล้ว คือเขารอตำรวจนาน อ๋อแล้ว ก็ไม่รอก็กลับไป สุดท้ายคดีของคุณปลาคดีนี้เป็นยังไงบ้างคืบหน้า
คือก็ เขียนเขาเรียกว่าอะไรสำนวนใหม่ ฟ้อง ศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอา อืม อืม
เอาหลักฐานที่เมื่อปี ห้าเจ็ด กลับ มา ค่ะ
แล้วก็มาเขียนสำนวนใหม่เพราะเรามีหลักฐานมีการตรวจร่างกายมีอะไรหมด
แล้วคือด้วยความที่ตำรวจทุกคนในสอนอก็ได้คุยกับเขาแล้ว
แล้วก็ตำรวจที่โทรไปคุยกับเขาเหมือนเช็คเช็คเบื้องต้นนะคะว่า
ได้ได้มีกรณีแบบนี้จริงหรือเปล่าระหว่างเรากับเขา
เพราะเขาก็คงตำรวจก็คงไม่ได้อยากฟังความจากเราข้างเดียวหรอกมั้ง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นเราก็แบบเออป้าเขาเจ๋งเนาะเขายอมรับด้วย ครับค่ะอา
ตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะยอมรับอะ คือครั้งที่เจอกันครั้งแรก
ที่โทรศัพท์ ที่ตำรวจโทรไป อ่าแล้วตำรวจก็ โทรกลับมาหาเราว่า อ๋อที่โทรศัพท์ อืม ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอที่สอนอนะเพราะว่าคุณป้าเขารับแล้วว่าเขาทำเราจริง
แต่เขาแค่แบบไม่คิดว่าจะเจ็บ
เขารู้ว่าเขาทำอะไรแต่เขาไม่คิดว่าเราจะเจ็บเยอะ
แต่ไปมาวันนี้เนี่ยคุณผุศดีบอกว่า
ไม่ได้ทำไอ้เงินสองพันไม่เกี่ยว
ก็เลยงงว่าทำไมตอนนั้นรับสารภาพว่าเออทำจริง
ทำไมมาวันนี้พอไปที่สอนอบอกไม่รู้เรื่องกรณีนี้ไม่ได้ทำ
คือเหมือนสิ่งที่เขาจำคือเป็นอีกเคสหนึ่งไม่ใช่เคส

เดี๋ยวถามทนายความของเขาหน่อยดีไหมตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ
คุณวิเชียนเพชรจำนงทนายความของคุณผุศดีคนขับแท็กซี่นะคะ

ทนายวิเชียรคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ตอนนี้เรากำลังต่อสายทนายความของฝั่งคนขับแท็กซี่
ก็คือคุณผุศดีนะคะจะได้ฟังสองมุมนะคะ

คุณปลานิดหนึ่งคือหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวกันไป
คือเจอครั้งนั้นที่สนพหลโยธินแต่ยังไม่ทันได้คุยกันแบบตัวต่อตัว
สุดท้ายเนี่ยก็คือคนขับคนนี้เขาก็ออกไปซะก่อน
จากวันนั้นจนถึงวันนี้วันนี้ได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่ได้คุยกันแบบตัวต่อตัวเหมือนกัน
ไม่ได้เคลียร์กันแบบส่วนตัวถูกไหมฮะ
เห็นอากับกิริยาของโชเฟอร์แท็กซี่หญิงคนนี้แล้ว

คือเขาบอกว่าเขาเครียดนะเขามีปัญหาเยอะแยะมากมายเลย
เขาแบกรับภาระต่างเยอะแยะมากมาย
สงสารเขาไหมเข้าใจเขามากขึ้นไหม
ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจนะสงสารนะ
แต่ว่ามันคนละส่วนกันไหม
ระหว่างคุณเครียดในเรื่องส่วนตัวคุณกับสิ่งที่คุณมาทำกับกับคนอื่นๆ
มัน แปลว่ามันต้องแยกกันนะคะ
ถ้าคุณรู้สึกตัวว่าคุณเป็นคนเครียดแล้วควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
อย่ามาทำอาชีพที่ต้องเจอคนเยอะหรืออะไรแบบนี้
มันค่อนข้างจะอันตรายเพราะเขาไม่ได้แค่เกรี้ยวกราดทางคำพูด

แล้วอย่างที่บอกว่าในโลกโซเทียลพอคุณปลาโพสต์ข้อความในโลกโซเทียลเรื่องนี้เนี่ย
มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าผมก็โดนฉันก็โดน
หลายกรณีเลยใช่ไหมเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างของผู้หญิงอะค่ะอย่างอย่างพวกผู้หญิงก็จะมีเพื่อนมีอะไรแชร์มาว่า
จะโดนค่อนข้างหนักก็คือจะเป็นผู้หญิง
แต่สำหรับผู้ชายที่เขาส่งเข้ามาว่าแบบเออพี่ผมก็โดนแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผมนะ
ส่วนใหญ่ของผู้ชายจะเป็นขับอ้อมซะมากกว่า
ขับไปผิดเส้นทางขับอ้อมแล้วก็ โกงเงินไป ค่ะ
แต่ที่เจอที่คุยคุยกันที่แรงๆอะค่ะที่ด่าทอที่ใช้อารมณ์รุนแรง
จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า แต่ยังไม่มีผู้ชายอืม

แต่จะมีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ค่ะ
เขาก็บอกว่าขอพื้นที่ยืนในสังคมหน่อยได้ไหม

เขาก็ต้องทำมาหากินเขาก็ต้องเลี้ยงดูลูก
สามีก็ทิ้งไปมีลูกทั้งสองคนที่จะต้องเลี้ยงดู
เราอยากจะให้โอกาสเขาไหมหรือยังไงดี
ถ้าเกิดเขายังจะอยากมาขับแท็กซี่ต่อเนี่ย
อยากจะบอกอะไรกับเขามีอะไรคาใจอยู่บ้าง
อยากจะบอกว่า เห็นใจเขานะที่ที่เขาโดน

ซึ่งจะโดยการทำมาหากินหรืออะไรที่จะล้มละลายหรืออะไร
แต่ปาเชื่อว่าไม่ว่าจะตัวปาเองหรือเขาหรือคนอื่นๆ
ทุกคนมันมีปัญหาส่วนตัวทั้งหมด
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราไม่พร้อมกับอาชีพไหน

เพราะว่าถ้าเขามาแบบนี้แล้วเขาทำไม่ได้ค่ะ
เขาไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้เขาไม่สามารถเก็บอารมณ์เก็บอาการหรืออะไรใดๆได้
คุณไปทำอะไรที่ที่มันไม่ต้องเจอคนเยอะขนาดเนี้ย
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณปาบอกว่าติดใจสงสัยก็คือกรณีคุณปลาเนี่ย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วทำไม นางผุสดีคนนี้ยังขับแท็กซี่ต่อได้
ในกรณีอื่นอีกแล้วก็ไปก่อเหตุอื่นอีก

ใช่เพราะว่าพอเรามารู้ทีหลังตอนแรกเราสงสัยของเราว่า อืม
เราแจ้งไปแล้วขนส่งก็จัดบอกว่าจัดการแล้ว
แล้วทำไมเขายังออกมาทำร้ายคนอื่นได้อีก
แต่พอมีคนแชร์เรื่องมาให้กลายเป็นว่าเขาโดนก่อนหน้าเราแค่สามเดือน
แล้วทำไมนะวันนั้นเขาเขายังมาทำงานอาชีพนี้ได้อีกจนมาเจอ
เพราะอันนั้นก็แจ้งความไปเหมือนกัน
ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า คือว่าเกือบเกือบสี่ ปีเลยอะ ใช่ ใช่
ความคืบหน้าของเรื่องนี้วันนี้ถึงจะได้มีการเคลียร์กันจริง
ยังกล้านั่งแท็กซี่อยู่อีกไหมหลังจากวันนั้นเนี่ย
ไม่นั่งแท็กซี่อีกเลยเหรอฮะ ไม่นั่งไม่นั่งอีกเลย
คุณปลาบอกว่าอุตส่าห์เลือกคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้หญิงแล้วนะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มาเจอค่ะ

เราก็เคยเจอแท็กซี่ที่น่ารักเยอะค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บริการแท็กซี่บ่อยก็จริง

อย่างเวลาเรารถเสียหรือเรามีปัญหา
พี่แท็กซี่ก็จอดช่วยเหลือแบบจ้ำแบตหรือช่วยแบบ
บางคนเราเคยไปรถเสียข้างทางพี่แท็กซี่ช่วยอะไรเราไม่ได้
แต่เขาก็อยู่เป็นเพื่อนเราจนจนคนที่เขาช่วยได้อะมา

ใช่ที่น่ารักก็มี ค่อนข้างมาก แล้ว หลังจาก
วันนั้นที่เคยขึ้นแล้วเจอคนขับที่ชื่อผุศดีแบบแปลกแบบนี้
แล้วทำให้เราเจ็บด้วยหลังจากนั้นมีเจอคล้ายกันบ้างไหม
หรือมีวิธีการในการปรับตัวในการขึ้นแท็กซี่ยังไงอีกบ้าง ก็มีการปรับ
ก็ได้มีขึ้นบ้างแต่เวลาขึ้นปุ๊บเราก็จะแบบโทรศัพท์
อันดับแรกเลยคือเราจะพิมพ์กทรถ
ส่งบอกใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนเราหรือที่บ้านว่า
เราขึ้นแท็กซี่คันนี้นะจากตรง นี้จะไปที่ไหน ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็จะโทรแล้วก็คุยดัง ๆ ว่า อืม เอาให้เขา
ให้เขารู้ว่าเรามีคนอยู่ในสายนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้าเรื่อย
สำหรับกรณีนางผุศดีคนขับแท็กซี่
ตำนานคนนี้ที่มีหลายคดีเลยนะคะ
ทางทนายความของนางผุศดีไม่รับสายเราแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้รับทีนึงแล้วก็วางสายไป

ถ้าเกิดอยากจะชี้แจงก็เปิดพื้นที่ให้เหมือนเดิม
ติดต่อกลับมาได้นะคะเดี๋ยวเรายังอยากจะคุยนะคะ
จะได้เห็นสองมุมจะได้เห็นความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญที่มาร่วมพูดคุย
แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์สำหรับประสบการณ์ที่เคยเจอกับรถแท็กซี่นะคะ
ขอบคุณคุณปลามากเลยนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณครับ

ช่วงหน้ากลับมานะคะชูวิตตีแสกหน้า

เรื่องของรถกระบะเรื่องของแคป
เรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยที่มีกฎหมายคุมเข้ม

ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณชูวิทย์ค่ะ